ก็เป็นการฉลองดำเนินการกิจการครบรอบ สามสิบห้า ปีค่ะ
ก็เลยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะ
แคมเปญลุ้นรับของรางวัลแล้วก็มีโปรโมชั่นลดราคาสินค้าหลายรายการเลยทีเดียว
แววมาด้วยนะคะว่าจะมีการปรับปรุงในบางสาขาเพื่อเพิ่มยอดขาย

นิทัศกาลภาพถ่ายแห่งความสุข
เป็นภาพถ่ายของตัวแทนลูกค้า
โดยมีการแสดงเต้นแฟลชม็อบสร้างความสนุกสนาน
และโชว์พิเศษจากนักแสดงชื่อดังอย่าง
ณเดชน์คูกิมิยะและเมพิชชนาธสาขากร
นอกจากนี้ยังมีแคมเปญอีกหลายรายการ
ลุ้นรับของรางวัลรวมมูลค่า สี่ ล้านบาท
และจัดโปรโมชั่นลดราคาทั้งศูนย์การค้าสูงสุดร้อยละแปดสิบ
เป็นช่วงที่สินค้าลดราคาค่อนข้างมาก

ก็เป็นถึงช่วงเทศกาลเซลล์พอดีนะคะ
ก็หลาย ๆ แบรนด์ก็ร่วมกันนะคะลดราคาสินค้านะคะ
ช่วงนี้เนี่ยถ้าสำหรับท่านที่กำลังคิดว่าจะจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
จะไปเที่ยวหรือว่าขึ้นบ้านใหม่หรือว่ามีโครงการอะไร
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุ้มที่สุด
สำหรับการซื้อของนะคะ
ตั้งเป้ายอดขายในสาขาที่ปรับปรุงเติบโต สอง หลัก ส่วนสาขาอื่นๆ คาดว่าจะเติบโตอยู่ที่ร้อยละ หกถึงเจ็ด เท่ากับปีที่ผ่านมา